สูงวัยวัยแปดสิบปีถูกลูกหลานนำมาทิ้งไว้

คุณยายคุณยายอยู่ที่ไหนแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
แต่คุณยายคอพับคออ่อนเลยเพราะว่าเกิดจากอาการเจ็บป่วยด้วยนะครับ
ลูกหลานเอามาทิ้งตรงนี้เพราะเหตุใดนะครับ
ไปดูภาพที่ต้องนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลกันหน่อยนะฮะ
ใครใครพาคุณยายมา

ตำรวจสพเมืองศรีสเกตนะครับกำลังสอบถามคุณยายท่านนี้
ว่าใครนำคุณยายมาทิ้งไว้
แต่ว่าคุณยายก็บอกว่าไม่รู้บอกเพียงแต่ว่าอยู่กับหลานที่เขื่องในนะครับ
ซึ่งเขื่องในก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีประชาชน
มาแจ้งความนะครับว่ามีคุณยายท่านหนึ่ง
นั่งอยู่ตรงโคนต้นสนหน้าสถานีตำรวจภูทรศรีสเกต
โดยมีถุงปุ๋ยวางอยู่ด้วยหนึ่งใบ
ก็จึงช่วยพากันพามานั่งที่เก้าอี้
ตรงนี้นะฮะเนื่องจากเกรงว่าถ้าฝนตกลงมา
คุณยายจะเปียกฝนและเมื่อตำรวจเปิดกระสอบปุ๋ยของคุณยาย
เพื่อจะหาดูบัตรประชาชนต่างอยากรู้ว่าคุณยายเป็นใคร
แต่ปรากฏว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับ
ในกระสอบปุ๋ยก็จะมีเพียงถุงหมากพลูผ้าถุงแล้วก็ผ้าห่มนวมหนึ่งผืน
แล้วก็มีถุงข้าวเหนียวกับปลาดุกย่างหนึ่งตัว
น้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งคุณยายน่าจะหิวข้าวจนมีท่าทางที่อ่อนเพลีย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปแตะตัวคุณยายนะโอ้โหตัวร้อนเลย
เหมือนกับเป็นไข้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ประสานหน่วยกู้ภัย
นำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลศรีสเกตโดยคุณยายก็บอกชื่อคุณยาย
คุณยายชื่อสินใจเลิศนะครับ
ด้านของตำรวจสันนิษฐานว่าคุณยายอาจจะอาศัยอยู่กับลูกหลาน

ตำรวจฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าใครเป็นญาติของคุณยาย
หรือใครรู้จักลูกหลานของคุณยาย
ให้มาติดต่อที่โรงพยาบาลศรีสเกตเพื่อรับกลับไปดูแลนะครับ